เดี๋ยวเราพาไปดูแสงแรกกันแล้ว ดีค่ะ

เพราะคุณทัศนัยโค้ทองในช่วงของทัศนัยไปทุกที่
จะพาคุณผู้ชมนะฮะไปที่ยอดดอยอินถนน
แสงแรกของเช้าวันนี้เป็นอย่างไร
ติดตามได้จากคุณทัศนัยโค้ทองกันเลยนะครับ อ่าไปเลยครับ โอ้โห ครับ สวัสดีทั้งสามท่านนะครับ รวมทั้งคุณผู้ชมที่รับชมข่าวเช้าไทยรัฐอยู่นะครับ

ไปทุกที่ครับพามอยู่ที่บริเวณจุดชมวิวกิวแม่ปานดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่ครับไม่รู้ว่าทางบ้าน
กล้องจะเห็นหรือเปล่าว่าควันออกปากเลย
๘เมตรทุกคุณผู้ชมสูงมาก
แล้วภาพที่เห็นให้กล้องแพงไปเลยนะฮะ
ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นมาแล้วครับ

ของจุดชมวิวกิวแม่ปานที่ดอยอินถนนแห่งนี้
วันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาสัมผัส
อากาศหนาวตรงนี้ศูนย์องศาถึงลบหนึ่ง
แล้วก็บรรยากาศนี่ครับด้านนี้
นักท่องเที่ยวจากทั่วทุกสารทิศนะฮะ
เดินทางมารับชมแสงแรก

มีทั้งคนไทยคนต่างชาติคนจีนมาหมดเลย
เดี๋ยวมาสัมภาษณ์หน่อยว่ารู้สึกอย่างไร
ไม่รู้ไม่รู้ว่าปากแข็งเหมือนผมหรือเปล่า
สวัสดีครับมาจากไหนครับ

หนาวมากแต่ก็สวยประทับใจมากค่ะ
อธิบายความหนาให้คุณผู้ชมทางบ้านฟังหน่อย
หนาวจนควันออกปากอะค่ะ
แทบจะพูดไม่ได้เลยนะฮะ
นี่ครับเนี่ยประชาชนเต็มไปหมดนี่เลย

มารอชมพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ

อาทิตย์ก็จะเริ่มขึ้นมาตรงนี้แล้ว
ตอนนี้ผมปากแข็งมือชาหน้าชาหมดแล้ว
นะฮะเดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศฝั่งนี้กันต่อคุณผู้ชม

เดี๋ยวขออนุญาตจะพาข้ามฝั่งไปดูฝั่งนี้นะครับ

นะฮะตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวเนี่ยขับรถขึ้นมาจอดคุณผู้ชม
เราขึ้นมาตรงนี้ตั้งแต่ประมาณตีห้านะครับที่เปิดให้ประชาชนเนี่ยนะฮะ
เดินทางขึ้นมานะครับเนี่ยฮะ
รถก็จะจอดมีทั้งรถยนต์ส่วนบุคคล
มีทั้งรถสองแถวเต็มไปหมดเลยนะครับ
แต่ว่าสิ่งที่อยากให้คุณผู้ชมดูเนี่ยมาทางนี้ครับนะฮะ
ผมจะมีไฮไลท์ให้ชมด้วยว่ามันคืออะไรนะครับ

ฝั่งนี้ถ้าใครรู้สึกว่าหนาวก็จะมาที่นี่ครับ
นี่ก็จะมากินสาระเป๋า มากินกาแฟนะฮะมากิน ข้าวต้มคลายหนาวก็จะมีร้านรวงต่างๆให้บริการอยู่นะครับ

เดี๋ยวเราจะมาซอกแทรกนิดหนึ่งนี่อะมาครับมาครับ ให้ช่างภาพค่อยเดินตามผมมานะครับ
อะ หนาวขนาดไหนคุณผู้ชมดูนี่ครับ

ยิ่งกว่าแม่คณิ้งก็คือน้ำแข็งที่มันอยู่บน ฝากระโปรงรถแบบนี้ มันหนาวแล้วเย็นมาก

ลบหนึ่งองศาเซลเซียสณจุดชมวิวกิ่วแม่ปานบนยอดดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่แห่งนี้นะฮะก็เลยพาคุณผู้ชมมาสัมผัสอากาศหนาวพร้อมๆกันนะฮะ
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมเนี่ยนะจะขึ้นต่อไปที่บริเวณยอดดอยสวัสดีครับนะฮะสวัสดีครับ
เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมขึ้นไปต่อที่ยอดดอยแต่ว่าอยากทิ้งท้ายให้คุณผู้ชมที่รับชมข่าวเช้าอยู่เนี่ยได้เห็นแสงแรกของพระอาทิตย์ขึ้นพร้อมๆกันละกันนะฮะ
วันนี้คนเยอะมากและรถติดมากตั้งแต่หกโมงเช้าเลยนะครับ นี่ฮะ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นแล้ว นะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือบรรยากาศความหนาวที่ทัศนัยไปทุกที่พาคุณผู้ชมมาท้าความหนาว
รายงานทั้งที่ขวัญออกปากแบบนี้นะฮะ
จากจุดชมวิวกิวแม่ปานดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่ครับ

คือมันเป็นประสาทเยอะนะ

แบบเส้นประสาทเยอะรับรู้ความรู้สึกมันบริเวณหู
แต่มันหนาวมากเลยคุณเห็นไหมที่รถกระบะ
นี่เป็นน้ำแข็งเหมือนในช่องฟรีส
ใช่คือเหมือนเอาตัวเองเข้าไปแช่ช่องฟรีส
เมื่อสักครู่นี้เห็นคนพอดูแสงแรกถ่ายอะไรกันเสร็จปุ๊บ
รีบวิ่งกลับเข้ารถ มันเย็นจริง
ใช่หนาวแบบนี้ไปยืนชมวิว
ก็ใส่เสื้อผ้าหนาไปนะยืนกอดกันก็ได้

จะบอกว่าดอยอินถนนเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา
มีนักท่องเที่ยวขึ้นไป หนึ่งหมื่นสองพัน คน
เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเขาบอกว่าการจราจรติดขัดมาก

อาทิตย์น่าจะเยอะแล้วก็วันนี้ก็น่าจะเยอะอีกนะฮะ

เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารพรุ่งนี้เป็นวันรัฐธรรมนูลใช่ไหม